ผู้ชายคนนึงไปขโมยพระพุทธรูปมา
พอกำนันตามไปจะเอาคืน

เขามีอาวุธเป็นท่อนเหล็กและมีดพระ
หรือจะสู้ปืนไฟฟ้าและไม้งามของตำรวจได้

ร้องผมก่อนดิค่อยเอามัน

หากลัวบ้าง นะ หากลัว

ฝั่งหนึ่งก็มีเหล็กยาว
ฝั่งนึงก็เป็นตำรวจมีเหล็กง่ามอันนี้ค่ะ

ตำรวจบุกเข้าไปหาเนี่ยนะเป็นตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
บ้านของเขาโอ้โหดูบ้านสิของเยอะของรกไปหมดเลย
บ้านเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ชุมชนบ้านดงหลานที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ตอนไปถึงน่ะอาการเขายังคงมีอยู่ค่ะ
ถือมีดพระถือท่อนเหล็กยาว
จะต่อสู้กับตำรวจตำรวจก็พยายามเข้าไปสิจะเกลี้ยกล่อม
ก็ถามเขาไงว่านี่ไปขโมยพระพุทธรูปมาเหรอ
ฝั่งผู้ชายคนนั้นตะโกนกลับมาผมไม่ได้ขโมยพระพระเป็นของผม

ทีนี้เพื่อนของผู้ชายคนนี้ก็พยายามมาช่วยตำรวจนะเกลี้ยกล่อมอีกทางหนึ่ง
แล้วเห็นท่าทีนี่ที่ยืนเท้าเอวอยู่เนี่ยเพื่อนเขานะ
แล้วส่วนตัวชายคนนั้นยังถือมีดพระอยู่ใช่ไหม
พอท่าทีเขาอ่อนลงเนี่ยวางแท่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหล็กยาววางลงไปแล้วแต่มือยังถือมีดพระอยู่แบบนี้
แล้วก็กลับเข้าไปที่บ้านตำรวจทำยังไงดีอะ
เอาไม้งามเข้าไปพยายามบุกจะเข้าไปชาร์จตัว
แต่คุณดูสิกองขยะ นั่นใช่บ้านใช่ไหม
มันเยอะมากจริงอะเนี่ยตำรวจก็พยายามที่จะเข้าไป
ท้ายที่สุดค่ะนี่คุมตัวได้แล้ว
มีดพระออกจากมือแล้วก็เดินฝ่ากองขยะของเก่าเนี่ย
ออกมาแบบนี้ถามกำนันหน่อย
กำนันตำบลดงลานเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้
ขโมยพระพุทธรูปปางสมาธิอยู่ที่ลานโพอยู่ในวัดของหมู่บ้าน
เสร็จแล้วปั๊บขโมยมาเนี่ยเอามาเก็บเอาไว้ที่บ้านเนี่ย
พอจะมาขอพระคืนเนี่ยดูสินี่เห็นไหม โอ้โห
พอขอพระคืนโดนเอามีดไล่ฟันซะงั้น
กำนันเองก็ต้องวิ่งหนีตายไปก่อนค่ะ

อันนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปนอกจากคุมตัวได้แล้ว
ก็ไปเอาพระพุทธรูปออกมาจากบ้านด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาชอบเก็บของเก่า
ดูจากสภาพบ้านก็รู้แล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวท
ไม่กินยาด้วยไง ทีนี้พอจับตัวได้แล้ว นี่ไง
ต้องส่งรักษาแล้วต้องส่งรักษาแบบต่อเนื่องด้วยนะ
ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดหาหน่อยซิสารเสพติดในร่างกาย
มีหรือเปล่าถึงมีอาการคลั่งแบบนี้นะคะ
ครับโอ้ดูท่าทางเหมือนจะอยู่คนเดียวด้วยนะ
เรื่องยารักษาโรคอาจจะขาดอะเนาะไม่ได้กินต่อเนื่อง กินอะ